ไปดูอีกหนึ่งพระเอกแล้วกันนะคะเคนภูมิ
คราวก่อนเขาก็มีข่าวว่าเออเปลี่ยนผู้จัดกงผู้จัดการใหม่นะ
แต่วันนี้เราเจอเคนภูมิไหมเราไม่เจอค่ะ

คุณเอสเตอร์นั่นเองค่ะก็เลยขอถามหน่อยแล้วกัน
ในฐานะที่เป็นคนใกล้ชิดสนิทสนมจริงนะคะ
เพราะนอกจากจะเป็นคนใกล้ชิดแล้วยังมีข่าวเมาส์มาด้วยนะว่า
เปลี่ยนผู้จัดการเนี่ยเพราะอยากให้คุณแม่ของเอสเตอร์น่ะ
มาเป็นคนดูแลเคนภูมิซะเอง
เพราะว่าคุณผู้ชมเห็นไหมแต่สังเกตรูปภาพ
จะมีการสนิทสนมนะคะเคนภูมิสิทธิ์ทั้งแม่
แล้วก็ลูกจริงเลยนะคะคุณผู้ชม
งานนี้ค่ะจริงหรือมั่วชัวร์หรือไม่นะคะ
ฟังจากปากสาวเอสเตอร์นะพร้อมเคลียร์อีกหนึ่งประเด็นด้วยนะคะว่า
ที่หวานใจหนุ่มมาเปลี่ยนนามสกุลจากพงพานุเป็นพงพานุภาค

ไม่ปลื้มที่จะมาคบกับเธอจริงหรือเปล่าไปฟังกัน

มีมีแค่บอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วก็พี่เขาก็เปลี่ยน
แต่ว่าอันนี้หนูก็ไม่ได้รู้เรื่องมากไม่ได้คุยอะไรกันเยอะเลยค่ะ
ไม่ได้เกี่ยวกับว่ามีปัญหากับทางคุณแม่คุณพ่ออะไรอย่างนี้ อ๋อ
ไม่แน่ใจค่ะแต่ไม่เกี่ยวแน่นอนคือ
คือพี่เขาก็เหมือนพูดว่าก็เป็นเรื่องปกติที่เขาจะเปลี่ยน
ตอกย้ำไหมถ้าว่าหลายคนกระแสมันก็มาว่าเป็นเพราะเราทำให้แบบเขามีปัญหากัน

สาเหตุ ก็ตามที่พี่เคนตอบเลยค่ะ
คือก็ด้วยทัศนคติที่โตขึ้นอะไรหลายอย่างก็โตขึ้น
เขาก็อาจจะอยากที่จะมาดูแลตัวเอง

ปัญหาอะไรกันหรือเปล่าครับกับผู้จัดการคนเดิม
ไม่มีค่ะไม่มีอันนี้ต้องไปถามพี่เค
ค่ะ แล้วตอนนี้ใครมาดูแลเคนคะ

อย่างกับข่าวก่อนหน้านี้เหมือนออกมาว่าทางคุณแม่เรา
ไม่จริงค่ะแต่ว่าคือถ้าช่วงที่พี่ทำงานถ่ายละคร

พี่ก็จะเหมือนแบบฝากเรื่องไว้ก่อนเผื่อติดต่อไม่ได้
ทางคุณแม่เราจะแบบไปช่วย ดูเต็มตัวเลยไหม ดูคิวให้โอ้ย
อย่าเลยค่ะแค่ดูแลหนูคนเดียวก็ไม่ไหวแล้ว
เออนะคะก็เคลียร์ชัดกันไปนะคะ
ค่ะว่าพี่เคภูมิเขาก็ดูแลตัวของเขาเองนะคะ
แล้วก็ถ้ามีอะไรตอนนี้ถ้าติดต่อไม่ได้
ก็ฝากเบอร์ไว้ที่เอสเตอร์เพราะเขาก็สนิทกัน
เรื่องงานแบบนี้นะก็เคลียร์กันจบกันไปกันนะจ๊ะ